โกยเลย

ถึงห้าคน เชื่อเหอะ

ไปปลดหนี้ ไปต่อยอด

แล้ว แล้วคุณน่ะรออะไร ทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก
อยากโชคดีเหมือนจอยส่งฝาเลย
อย่ารอช้า บาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี
โอกาสดีๆ แบบเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆ นะพี่น้อง
โอ้โหนี่คุณสองคน
ก็พูดเถอะจริงเราก็ทำงานด้วยกันมาก็อุ้ยสิบปีแล้วนะนานกันนะ

จริงเราลองมาพูดเรื่องข้อเสียของกันและกันดูไหม
จะได้มีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองไง ดี ดีดี เออ ข้อ เสียเหรอ มันมีด้วยเหรอเรา
แต่ทำสิ่งดีๆทั้งนั้นมันจะมีข้อเสียได้ยังไงน้องใบตอง อะอย่าเพิ่งพูดตอนนี้ ให้พูดไหม คน
เราอะให้ดีเต็มไม่ได้ดีเต็มตัวแล้วก็ไม่ได้ชั่วเต็มร้อยใช่ไหมล่ะ ถูกต้อง อะคุณลองดูซิว่าดิฉันมีข้อเสียอะไรบ้าง เอางี้ถ้าให้พูดข้อเสียคุณเลยนะอย่างแรกเลิกเลิกขัดผมก่อน ไม่ใช่เลิกขัดผมเวลาจีบสาวบาวแดงเนี่ยคนเรามันจะจีบเขา อ๋อเวลาคุณเล่นมุกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้หรือไงคิดซะว่าเป็นความสุขในชีวิต
ล็กๆน้อยๆ ไง คือดิฉันเป็นห่วง เป็นเป็นเป็นห่วงน้องเขาแล้วก็เป็นห่วงแฟนแฟน คุณคุณน้องๆเขาเขาจะเข้าใจผิด พูด ดีๆ
พูดง่ายกลัวแฟนน้องบาวแดงจะมากระทืบผมนั่นเอง
พูดอีกก็ถูกอีกแต่ว่าอย่างคุณชนะอย่างนี้ข้อเสียของคุณจริงก็คือ
เลิกเล่นไอ้มุกสามบาทห้าบาทสิบบาทสองบาทมีสักสองร้อยไหมยืมหน่อย
อ่านี่มันมุกขอตังค์นี่หว่า ก็เล่นไปก่อน เอาเหรอ
อย่างเช่นไม่มีร่มที่จะกางแต่มีรากให้เธอกอด
ติดมันยังอร่อยส่วนพี่มีไขมันนิดหน่อยอร่อยนะครับ
ที่ไอ้เล่นอย่างเงี้ยชอบกันจังเลย มามาแล้วแล้วพี่อะคะมีมีข้อเสียอะไรยังไง
เสียงของคุณชิสาจริงก็เยอะเยอะ เหรอคะ
คือเขาเก่งเกินเขาสวยเกินเขาขยันเขามีความมั่นใจไงเขาอดทนไง
เขาตั้งใจทำงานไงเขาไม่จีบสาวไปวันไงคือปกติแล้วเนี่ยคือเขาโฟกัสไปที่งานอย่างเดียว
ไม่เอาเวลางานไปก้อล่อก้อจิกสาวอะไรอย่างนี้
เอ้าก็ใบตองเขาก็กำลังคอมเมนต์ดิฉันอยู่นี่ไง
ฉันยังไม่ได้พูดถึงคุณเลย คุณจะร้อนตัวทำไมล่ะคะ คุณมีอะไรบ้างนะสวย
เกินไปเก่งเกินไปมั่นใจเกินไปคือ มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยดีเลย ตั้งใจทำงานเกินไป
แต่ก็ว่าก็ว่านะน้องใบตองก็มีข้อเสียเหมือนพี่แหละ ทั้งสวยเกินไปเก่งเกินไปขยันเกินไป รวยเกินไปอีกต่างหาก
แย่จริง คือคุณสองคนผัดกันชมกันแล้วก็มาลุมด่า

อาจจะมีสักวันผมดักตบพวกคุณหน้าส
ใจเย็นอันนี้ก็ข้อเสียของคุณละ
เอาจริงคุณน่ะถามจริงนะเออมีอะไรดีบ้าง
ไอ้ความดีของผมมันอาจจะไม่มีแต่สิ่งดีมีอยู่แล้วกับคาราบาลแดงนะครับ
ก็เขาแจกมอเตอร์ไซค์เนี่ยปีนี้ก็จะสองร้อยคันแล้วนะ
กิจกรรมดีแบบนี้ไม่ติดตามกันได้ยังไงกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
โอ้โห จริงนะเขาแจกทุกวันนะแล้วก็แจกมาแล้วทั่วทุกภูมิภาคเลยนะ
บางคนได้รถไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็เป็นประโยชน์ด้วยใช่ไหม
แต่บางคนบอกฟังไม่ทันส่งก่อนค่อยบีบบีบเสร็จแล้วมาเขียนทีหลังได้ไหม

ตามกติกาส่วนใครที่ทำถูกต้องตามกติกาแล้วแล้วก็วันนี้ไปลุ้นดีกว่า
ผู้ใหญ่ใจดีรอมอบโชคอยู่แล้วจ้า

สี่พร้อมสามสี่
ถ้าพร้อมแล้วก็โกยเลยค่ะ โกยเลย

ผู้โชคดีจะเป็นใคร มาเลยมาเลยโอ้ยค่ะเราเป็นโชคดีเป็น

ผู้โชคดีได้แก่

จากจังหวัดสุพรรณบุรี

เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่า
วิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น

แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน

ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที